เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายน่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์
ได้ยินมาว่าที่นี่นะคะมีทั้งของดีของเด็ดให้เราได้ดูกันค่ะ
พิพิธภัณฑ์พญาคันคากอาคารรูปทรงแปลกตา
จำลองคางคกสีสันสะดุดตา นั่งหันหน้าไปทางอ่างเก็บน้ำลำทวน
พญาคางคกองค์นี้ตามนิทานพื้นบ้านเล่าว่า
ท้ารบกับพญาแถนบนสวรรค์เมื่อรบชนะแล้ว
โลกมนุษย์จะยิงบั้งไฟขึ้นไปเพื่อส่งสัญญาณให้พญาแถนบันดาลฝนตกลงมา
นี่จึงเป็นที่มาของประเพณีแห่บั้งไฟ
รู้เรื่องราวคร่าวของตำนานท้องถิ่นกันไปแล้ว
ปีโป้ยังมีอีกที่ที่อยากจะพาทุกคนไปค่ะ
เมื่อมาถึงจังหวัดยะโสธรเพราะที่นี่คือจุดกำเนิดโศกนาฏกรรม
สะเทือนใจผู้คนมาทุกยุคทุกสมัย
สถานที่ที่ปีโป้จะพาทุกคนมาที่นี่คือพระธาตุตาดทองค่ะ
หรือที่รู้จักกันอีกชื่อว่าธาตุกล่องข้าวน้อย

ชายหนุ่มผู้ยังชีพด้วยการทำนา
วันหนึ่งแม่ของเขาซึ่งทำหน้าที่ส่งอาหารให้ทุกวันมาช้ากว่าปกติ
ด้วยความหิวโซหนุ่มชาวนามองเห็นกล่องข้าวที่แม่ตนนำมาเล็กมาก
บันดาลโทษะเอาคันไถฟาดไปที่แม่จนถึงแก่ความตาย
ภายหลังสำนึกผิดจึงสร้างธาตุหรือเจดีขึ้นเพื่อชดใช้บาปกรรม
จากองค์พระธาตุแล้วด้านหน้ายังมีอูบมุงแบบพื้นถิ่นอีสาน
ลักษณะเป็นห้องสี่เหลี่ยมภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นฝีมือช่างท้องถิ่นอีสานอีกด้วยนะคะ
การที่ปีโป้ได้พาตัวเองมายันสถานที่ที่มีเรื่องราวเช่นนี้
ทำให้รู้สึกว่าอย่างน้อยแม้คนเราจะกลับไปแก้ไขเรื่องราวในอดีตไม่ได้
แต่การยอมรับแล้วปรับปรุงสิ่งที่ผิดพลาดไปแม้จะชดเชยกันไม่ได้
แต่ก็เป็นวิถีมนุษย์อย่างเราควรพึงทำกัน
จากอำเภอเมืองปีโป้ก็ขอมุ่งหน้าสู่จุดหมายที่ตั้งใจไว้นะคะ
ที่อำเภอมหาชนะชัย ไปกันเลย
ใช้เวลาราวหนึ่งชั่วโมงก็มาถึงแล้วล่ะค่ะ

เขาจะมีการจัดถนนคนเดินแบบนี้นะคะเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยค่ะ

ปีโป้จะพามาดูสีสันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง

ทุกวันเสาร์ถนนเข้าตอกที่ทอดตัวผ่านใจกลางอำเภอมหาชนะชัย จะถูกเปลี่ยนเป็นถนนคนเดิน
ผู้คนจะนำสินค้าอาหารต่างๆ รวมทั้งอาหารท้องถิ่นมาตั้งขายเต็มถนน ไม่ว่าจะเป็นแมลงทอดที่คุ้นตากันแบบนี้
เราเจอเมนูเด็ดค่ะ นั่นคือจิ้งหรีดทอด นี่ ตัวใหญ่มาก
หรือเมนูที่ไม่คุ้นตาอย่างลูกเจี๊ยบหรือลูกไก่ทอดแบบนี้
แบบนี้ไง อืมอร่อย น่าสนใจ บางร้านก็นำเสนอเมนูโฮมเมดที่ทำเองจากบ้าน อย่างร้านไอศครีมเมลอนของคุณพี่ท่านนี้ ที่ใช้เมลอนออร์แกนิกส่งตรงมาจากสวนของตัวเอง
ซึ่งช่วงเวลาที่ปีโป้เดินมาถนนคนเดินนั้นตรงกับเทศกาลแห่มาลัยข้าวตอกพอดีเลยล่ะค่ะ
ถนนสายนี้จึงเต็มไปด้วยมาลัยข้าวตอกสีขาวที่ถูกนำมาร้อยประดับไว้อย่างสวยงาม
หมดไปกับอีกหนึ่งวันของการเดินทางมาจังหวัดยะโสธร
พรุ่งนี้ปีโป้จะพาไปร้านเด็ดเมนูปลาของอำเภอมหาชนะชัยกันค่ะ
ร้านนี้อยู่ห่างไปจากตัวอำเภอมหาชนะชัยไม่ไกลค่ะ
มีชื่อว่าร้านอันโภชนา
เมนูที่ทุกคนมารับประทานก็นี่เลยค่ะ

แต่ก่อนอื่นต้องไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันก่อนค่ะ

ตอนนี้นะคะปีโป้ก็อยู่กับพี่โนดนะคะเจ้าของร้านอันโภชนานั่นเองค่ะ
อยากให้พี่โน๊ตแนะนำเมนูเด็ดของร้านนี้หน่อยว่ามีอะไรบ้าง ครับ
อันแรกคือแนะนำเป็นน้ำน้ำก่อนแล้วกัน
อ่าน้ำน้ำ ต้มยำต้มยำปลานะฮะ อันนี้ต้มยำปลา
ปลาอะไรคะพี่ อ่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นปลาพวกปลาขาวปลาบึกปลาเปาะ แล้วก็ปลาปึก
อะไรป้าปึงนี่คือปลาเทโพนะฮะเพราะอำเภอมหาชัยนี่จะเป็นแม่น้ำชีไหลผ่านนะฮะ ค่ะ
ปลาส่วนใหญ่จะขึ้นมาจากแม่น้ำชีแล้วก็ปลาเป็นปลาที่อร่อยนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือลาบครับทีนี้ ลาบ ครับลาบปลา
ลาบปลานี่ก็เป็นพวก เป็นพวกปลาบึกหรือปลาขาวนี่แหละครับ อืมก็จะมีให้เลือกปลาบึกกับปลาขาว
ครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบปลาตามฤดูกาลนะฮะ ปลาตามฤดูกาลอ๋อตามฤดูกาล
บางทีจะมีปลาบึกขึ้นมา หรือว่าจะเป็นปลาขาวขึ้นมา หรือว่าจะเป็นปลาเผาะขึ้นมานะฮะ
ก็จะได้ลาบไปตามฤดูการของปลาเพราะว่าเราจะไปเน้นทุกวันเลยก็ไม่ได้
บางครั้งมันอาจจะมีบางอย่าง ครับ แล้วก็ใช้ไปตามของมัน อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นปลานางนะปลาเนื้ออ่อนนะ
อันนี้คือปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อนทอดนะเป็นเขาเรียกปลานางเนี่ย ครับ ปลานาง
ปลาเนื้ออ่อนนะฮะแล้วก็ทอดน้ำปลานะฮะ
ก็เป็นรสชาติที่น่าทานครับ ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือปลาผัดฉานะฮะ
ถึงเวลาชิมแล้วค่ะเป็นเวลาที่ชอบมากเลยนะคะ
ชิมเริ่มที่เมนูผัดฉากก่อนแล้วกันเนอะ อ่าลองดูครับ
ยอด เรียกได้ว่าเข้มข้นจัดจ้านสมกับจังหวัดยะโสธรเลยค่ะ ครับ
โอ้โห เมนูต่อไปดีกว่า ลาบ อันนี้ลาบปลา คงจะเป็นลาบนะ ครับ ลาบปลา

เครื่องต้มยำนี่คือชัดเจนมากบวกกับความเป็นความเป็นพื้นบ้านอะ
โป้บอกไม่ถูกอะทุกคนต้องมาลองที่นี่นะจริง
ปีโป้ต้องบอกว่ารสชาติที่ปีโป้ได้สัมผัสนะมีทั้งกลมกล่อมเข้มข้นจัดจ้าน
รับรองว่าใครมาชิมแล้วต้องกลับมาอีกครั้งแน่นอนค่ะ
เมนูจากปลาของร้านอ่านโภชนา พี่เขาบอกนะคะว่าขึ้นอยู่กับฤดูกาล
หากชาวบ้านหามาได้ก็จะมีเมนูนั้นพร้อมเสิร์ฟถึงโต๊ะเลยล่ะค่ะ
แต่ถ้าไม่ใช่ฤดูกาลก็ต้องอดใจรอไปนะคะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายน่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์
โปรดติดตามตอนต่อไป